แข็งแรงมากนะครับผม
มีมีวันก่อนเลือดไหล

นึกว่าจะคลอดแล้ว ไม่หมายถึงว่า

สรุปก็คุณหมอหาสาเหตุแล้วบอกไม่เจอ
แต่ว่าหมอคิดว่าน่าจะ
ประมาณว่าเป็นเส้นเลือดฝอยอะไรแตก
อะไรอย่างเงี้ยฮะเตรียมเตรียมคลอดแล้วก็เข้าไปวันพอดี

เลย หมอสั่งห้ามเดินห้ามอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าพาพาพาน้องเขาไปออกกำลังกายบ่อยด้วยครับ ใช่ ต้องนั่งรถเข็น

เมื่อวานผมพาไปเที่ยวที่หัวหินนะครับวังรอหกนะครับ
ก็เลยแบบไม่ให้เดินเยอะ คุณหมอสั่งไม่ให้เดินเยอะถ้ามีรถเข็นผมก็เลยให้วีลแชร์ไป
จริงอยู่ในภาวะค่อนข้างเสี่ยง

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกระทันหันเมื่อไหร่

อันนี้ก็เลยแบบต้องเตรียมตัวครับ

ประมาณยังหกกว่าจะเจ็ดแล้วครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันมีสิทธิ์คลอดก่อนไง
ก่อนกำหนดนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
แต่ว่าผมมันก็อยากให้ตามกำหนดนั่นแหละครับ
แบบตามกำหนดแล้วจะแข็งแรงอะเนาะ
เราก็ไม่อยากให้แบบคลอดออกมา
ถือว่าเราก็ยังดีว่าแข็งแรง
ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับก็ ก็แต่แต่คุณหมอก็เช็คตลอด คือตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกำหนดเข้าไปก็ต้องซาวอีกช่วงนี้
ก็เห็นหน้าลูกบ่อยหน่อยเราจะดูเราจะดูตลอด
ได้ตลอดเดี๋ยวรอทีเดียวฮะผมกะว่าจะตั้งแต่เริ่ม
มาจนเป็นอย่างไรอะไรออกมาหน้ายังไงผมจะทำมาแบบน่ารักเลยแหละเก็บเตรียมไว้ให้ ต้องถี่กว่าเดิมไหมแอมในการ check up กับคุณหมอ ผมเดือนละครั้งอยู่แล้วครับคือเดือนละครั้งอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนที่เลือดออกเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เลยกลายได้เห็นหน้าอีกครั้งหนึ่ง
นึกออกไหมพอเราเขาได้เช็คเต็มที่ปุ๊บเราได้ดูปุ๊บ
มาอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วครับ แบบนี้ต้องให้อยู่แต่บ้านปะคะ เขายังเขาพยายามนะ
แต่ว่าผมก็อยากให้แบบคุณแม่เขาสุขภาพแข็งแรง
คือแบบสุขภาพจิตใจอะนะท้องแบบไม่อยากให้นอนอยู่บ้านเฉย

ก็คือเดินทางได้ใกล้ เดินห้ามอะไรมีอะไรอีกไหมคะที่แบบ
ส้นสูงไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
ก็เขาก็อยากจะใส่นะ
คือจริงคุณหมอบอกมันไม่ผิดนะครับว่าจะต้องใส่ส้นสูง
เขากลัว เขากลัวว่าล้มหกล้มมันมันมีภาวะ
แต่บางคนมั่นใจก็ยังใส่อยู่ผมเห็นหลายคนก็ยังใส่อยู่นะแต่ว่าก็ให้เตรียมตัวไว้จริงๆอย่าใส่ดีกว่าปลอดภัย มีแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ออกไปออกไปทาง
มังคุดมังคุดหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ คือมันไม่มีความหมายนะครับ
ไม่ไม่มันมันไม่มีความหมายแต่ว่ามันมันเป็นชื่อที่
เขียนง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออเขียนง่ายพูดง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ

ใช่คืออย่างนี้ครับพี่เขยพี่เขยเป็นคนตั้งให้
พี่เขยเขากับพี่สาวนะเขาก็เลยนั่งคิดให้ว่า
เออชื่อชื่อจริงต้องเป็นชื่อนี้ชื่ออะไรอย่างนี้เขาก็เป็นคนคิดให้
ทั้งบ้านแหละครับพี่สาวผมตั้งให้หมด
ครบเลยครับ ได้ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงนะครับ ทีเดียวเลย เพราะว่าผมกลัว ทีเดียวคือวันคลอดเลยใช่ไหมคะ
ว่าเราจะเราจะทำเสร็จปุ๊บทำบัตรประชาชนเขาบอกไม่ให้ตั้งมันก็มีนะ
นึกออกใช่ไหมฮะเราก็เลยเดี๋ยวต้องรออีกทีเดียวจะได้ทีเดียวเลยครับ
แบบถือเคล็ดอะไรด้วยไหม คือก็
ก็ไม่ได้ถือเคล็ดแต่จริงๆซินแสก็บอกว่าห้ามบอก แต่ผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้บอก
เพราะว่าไอ้ที่บอกบอกหลุดหลุดไปเนี่ย สองสามครั้งละ คือสองสองชื่อแล้วที่ผมบอกไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเอาชื่อเราต้องลูกลูกเราต้องชื่อนี้ เอาแล้วเอาซ้ำ
ชื่อเราต้องลูกลูกเราต้องชื่อนี้เอาอีกแล้วเราก็ไปหาเนี่ยเอาซ้ำอีกแล้วอะไรอย่างนี้
คราวนี้ก็เลยแบบ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำคือคือเวลาแบบถ้าชื่อซ้ำอะเวลา search ปุ๊บ
มันก็ต้องมันจะขึ้นชื่อซ้ำอันนี้ก็คือไม่ซ้ำเลยไม่มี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

มีน้องใหม่มีเด็กมีคนที่มันเกิดขึ้นมาในตระกูลของผมก็ยินดี
ผมก็ขอบคุณทุกคำยินดีที่ทุกคนแบบให้กำลังใจ

ไม่มีไม่มีครับไม่มี

เครียดว่าเดี๋ยวจะเรียนไหนนะจะไปอะไรจะทำ

เครียดว่าไอ้ของอันนี้แชมพูลูกจะใช้ได้ไหม
คือผมก็ใช้ผมลองก่อนอันนี้ใช้แล้วคันอะไรอย่างนี้เราก็คิดแทน
คือเราไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ไหนจะดี
อันนี้จะใช้กับลูกเราได้ดีไหม
ลูกเราจะแข็งแรงคือมันคิดไปเยอะไปหมด

แต่เราสองคนก็เหอะซื้อของไว้พร้อม เออครับ
เห่อเห่อมากเลยเต็มไปหมดเลยครับ
นิดนึงคนจะแซวหน่อยว่าคุณพ่อตัวแน่นๆหน่อย เออ เฮ้ย อันนี้เนี่ยผมผมผอม
แล้ว ผมผอมแล้วนะเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนเล่นออกกำลังกายเยอะกว่าพี่เวียอีกนะ
อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าด้วยความโชคร้ายของผมเองครับ
ฮอร์โมนของผมคือยิ่งเล่นยิ่งอ้วน
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับร่างกายของผมเนี่ยนะครับฮอร์โมนเพศชาย
เวลาเราออกกำลังกายฮอร์โมนเพศชายเราจะเพิ่มขึ้น

ฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายของเรามันก็จะเปลี่ยนจากชายเป็นหญิงหมด

นม แต่มันเป็นกล้ามนะตัว
มันก็เป็นนะครับเนี่ยมีซิกแพค
อันนี้นี่ผมพยายามที่สุดในสามโลกแล้ว คือ

ตอนแรกตอนแรกก็กะว่าจะยืนถ่ายรูปคู่กัน

แล้วก็อายเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเราก็เสีย อันนี้ไม่มีปัญหากับ
คือก็ไม่มีนะส่วนใหญ่ผมจะใส่สูตร

อย่างละครเรื่องล่าสุดที่ออนอยู่เล่รักยาใจก็
มีคนทักบอกว่าหูทำไมในทีวีตัวใหญ่จัง

แล้วเราตัวใหญ่ไงเราก็เลยจะยิ่งทีวี
เดี๋ยวนี้มันเป็นจอกว้างก็ไปกันใหญ่เลยครับ

ผมพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วครับ

เย็นซิตอัพอะไรอย่างนี้ทำทุกวันครับ

นี้ใช่ไหมครับ เหลืออยู่ แปดสิบสี่ โลครับ

สูง ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็อยากได้ แปดสิบห้า โล
แต่แบบหุ่นหล่อนะครับ

ได้มองภาพทุกวันเปิด ไอ จี ดูทุกวัน

เขาเปิดรูปเก่าให้ดูบอกเฮ้ยพี่นี่พี่จริงเหรอเนี่ย

อ๋อมันฟองแก่บุญ
ดำผมหยิกเหมือนเงาะอะ
น่ารักนะแต่ว่าวันนี้สวยกว่าในรูป
ผมบอกคนละคนเลยที่มาบอกว่าผมไม่เชื่อ
พี่เขาบอกว่าแนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญเยอะๆ

ขอบคุณค่ะ